อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมหลังจากมีเด็กสาววัย สิบเก้า ปีวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากแม่ค้า บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งเขาแชทมาลวงไปถูกข่มขืนไปกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ อ่า รีดทรัพย์ด้วย
ถูกต้องล่าสุดมีการออกหมายจับก็คือในท็อปนี่แหละนะฮะแล้วก็นายท็อปเนี่ยสามารถถูกรวบตัวได้แล้ว
หลังนี้ไปกบดานถึงจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจก็มีการนำตัวนายสาธดาบัวทองหรือว่าท็อปอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวแล้วก็กักขังหน่วงเหนียวหญิงสาววัย สิบเก้า ปี
โดยในท็อปเนี่ยถูกสารจังหวัดตลิ่งชันออกหมายจับวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะฮะในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยที่ผู้อื่นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ทรัพย์โดยมีอาวุธในเวลากลางคืนและเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย
วงเหนียวกักขังผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย

เมื่อคืนวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
ท็อปเนี่ยเขาก็มีการแชทนะคุยกันกับผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของนักสะสมพระเครื่องชื่อดังในจังหวัดปฐุมธานี
ก็นัดกันไปดื่มสุราที่สถานบันเทิงย่านตลิ่งชันจนสักประมาณเที่ยงคืนคุณผู้ชม
ฝ่ายหญิงเมาแล้วท็อปเนี่ยก็พาผู้หญิงคนนี้ไปพักที่บ้าน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานบันเทิงแล้วขังเอาไว้
ต่อมาอีกสองชั่วโมงก็กลับไปข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
ยึดโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าเงินของผู้หญิงคนนี้เอาไว้

แถวบางแวกภาษีเจริญแล้วยึดเงินจากผู้หญิงคนนี้ไปห้าร้อยบาท
จังหวะนั้นผู้หญิงคนนี้ได้จังหวะหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีแล้วก็
ตำรวจรวบรวมหลักฐานและขออำนาจศาลออกหมายจับในท็อป
แล้วก็หลบหนีไปอยู่ที่อำเภอแก่งกระจาน
ญาติก็ประสานติดต่อขอมอบตัวแต่ก็ไม่ยอมเดินทางมอบตัว
ตำรวจก็เลยประสานกันไปยังตำรวจเพชรชบุรีจับกลุ่มตัวในท็อปได้ในที่สุด
ทางนี้ในท็อปก็ยังคงให้การภาคเศษยืนยันจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
พนักงานสอบสวนได้นำตัวในท็อปมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
โดยที่มีมารดาของในท็อปนะไปช่วยยืนยันในความบริสุทธิ์ของลูกชายด้วยนะฮะ
โดยการสอบสวนของตำรวจใช้เวลา๑ชั่วโมง
แต่ว่าในท็อปนั้นยังคงยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนกระทำชำราวผู้หญิงคนนี้ตามข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งดำเนินคดีเอาไว้นะครับ
ส่วนพฤติการที่นายศาสดาล่อลวงนางสาวเอไปดื่มกินที่สถานบันเทิงจนเกิดอาการมึนเมาเนี่ยนะคะ
นายสัทดาบอกว่าไม่ขอให้การใดๆในชั้นพนักงานสอบสวนจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
จนกระทั่ง สิบโมงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน ให้นายสาธดาเซ็นบันทึกการจับกุมแล้วก็นำตัวนายสาธดาไปฝากขังต่อศาลจังหวัดตลิ่งชัน
ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่ประสงค์ทำแผนค่ะ
ครับทั้งนี้หลังจากการฝากขังญาติก็ได้เดินทางเข้าไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อแสดงความจำนงในการขอยื่นการประกันตัว
โดยนำหลักทรัพย์สำหรับการขอประกันตัวในท็อปเป็นวงเงินสามแสนบาท
เพราะว่าญาติมองว่านายท็อปนั้นไม่ได้มีพฤติการหลบหนีนะครับ
อีกทั้งการจับกลุ่มในครั้งนี้ก็เป็นการมอบตัวต่อตำรวจที่จังหวัดเพชรชบุรีเอง
แต่ว่าพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะตำรวจยืนยันข้อหาที่นายท็อปหรือว่านายศาสดากระทำเป็นโทษสถานหนัก
อีกทั้งการจับกลุ่มในครั้งนี้เป็นทางชุดสืบสวนของกองบัญชาการนครบานเจ็ด
ร่วมกับชุดสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
ในการจับกลุ่มตัวตามหมายจับที่กำลังหลบหนีอยู่
ในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ